คุณผู้ชมครับแต่ว่าโควิดนั้นมันยังอยู่กับเราต่อไป
อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าถ้ายังไม่มีมาตรการอะไรมากกว่านี้
ยอดคนติดยอดคนตายจะสูงแบบนี้อีก สามถึงสี่ เดือนด้วยกัน
ฟังแล้วไม่สบายใจไม่สบายใจเลย
บอกว่ามันต้องมีมาตรการที่เด็ดขาดมากกว่านี้แล้วล่ะ

ท่านก็ออกมาแถลงสถานการณ์มาตรการป้องกัน
เรื่องของโควิดสิบเก้าการที่มันระบาดตอนนี้
โดยเฉพาะสายพันธุเดลต้าหรือว่าอินเดียที่ระบาดมากในประเทศไทย
ตอนนี้ก็กระทบต่อขีดความสามารถทางด้านการแพทย์แล้วก็สาธารณสุข
ปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่มันต่างจากก่อนหน้านี้ทำไมตอนนี้มันระบาดเร็วเพราะอะไร
มันเป็นการระบาดในครอบครัวกันเอง
คนรู้จักกลุ่มเพื่อนฝูงเพื่อนบ้านติดกันไปคนในครอบครัวไปถึงผู้สูงอายุคนที่มีโรคประจำตัว
ทำไมคนที่อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนผู้ป่วยโรคเรื้อรังถึงติด
เพราะญาติพี่น้องเอากลับเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปติดคนในบ้านกันเอง
ซึ่งเป็นกลุ่มที่สำคัญทำให้ตอนนี้ผู้ป่วยมีอาการป่วยที่หนักแล้วก็ถึงขั้นกับเสียชีวิตได้
เพราะไปติดกับผู้สูงอายุนั่นเองนะฮะและหากยังไม่มีมาตรการเพิ่มเติมในการควบคุมการระบาด
เราจะเห็นยอดสูงแบบนี้เป็นหมื่นแบบนี้อย่างน้อย สามสี่ เดือนครับ นะทำให้ต้องยกระดับการจำกัดการเดินทางที่มันเคร่งครัดมากขึ้น
มาตรการส่วนบุคคลแล้วก็ต้องเร่งฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีการออกมาตรการเพิ่มเติมกันต่อไป
จากสถานการณ์ในขณะนี้คาดการณ์ว่า หากยังไม่ทำมาตรการอะไรที่เพิ่มเติมกว่านี้ จะทำให้มีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจำนวนมากไปอีกอย่างน้อย สามถึงสี่ เดือน
ทำให้ต้องมีการยกระดับมาตรการเพื่อป้องกันควบคุมโรค โดยเฉพาะการจำกัดการเดินทาง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการลดการแพร่ระบาดของโรค
นอกจากนี้ทุกท่านต้องเคร่งครัดมาตรการส่วนบุคคลและเร่งรัดความครอบคลุมในการฉีดวัคซีนเพื่อลดการป่วยหนักและการเสียชีวิตในกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรัง
ต้องขอแจ้งว่า ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกท่าน เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาด ที่ยังมีระดับสูงมากกลับมาดีขึ้นได้ในเร็ววัน
สิ่งที่ท่านพูดก็ถูกต้องครับในการขอความร่วมมือจากประชาชนแต่ประชาชนก็อยากจะทวงถามกลับไปทางหน่วยงานของรัฐว่าวัคซีนอยู่ไหน
ทุกคนอยากฉีดวัคซีนครับแต่ว่าเอ้าเลื่อนแล้วเลื่อนอีก

ถูกต้องนะฮะการฉีดวัคซีนความหวังทางรอดของเราปรากฏว่ามันมีการเลื่อนนะคุณผู้ชม
มีหลายโรงพยาบาลครับเช่นโรงพยาบาลชลบุรีโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการโรงพยาบาลชะอำออกประกาศเลื่อนนัดการฉีดวัคซีนไปก่อนครับนะ
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดเลยนะครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นการลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อมแล้วก็เว็บไซต์ต่าง
แบบไม่มีกำหนดเหตุผลคือยังไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุข
แล้วขอให้ติดตามประกาศแต่ละวันต่อไปว่าจะได้ฉีดวันไหน
หลายคนก็บอกว่านี่ไงเราอยากจะฉีดแต่มันไม่มีวัคซีน
เราทุกคนทำตามมาตรการที่เราทำเต็มที่แล้วสุดความสามารถแล้ว
แต่ทางรอดคือวัคซีนเรายังไม่ได้นะครับอันนี้ประชาชนเขาก็ฝากถามมา
ขณะที่นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เมื่อวานนี้ก็ไปตรวจเยี่ยมการบริการการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อเหมือนกัน
ท่านก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเรื่องของการจัดหาวัคซีนว่า
ได้สั่งการให้กรมควบคุมโรคฐานะเป็นคู่สัญญา
กับบริษัทแอสต้าเซเนก้าในไทยไปเจรจาต่อรอง
ให้ผู้ผลิตจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมให้กับประเทศไทย
ให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุดพร้อมยืนยันว่า

มาตรการเข้มถึงจะมาคุมโควิดสิบเก้าได้

ตรการเข้มที่จะออกมารองรับมาดูแลสถานการณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเขาออกคำสั่ง
ของนายกรัฐมนตรีออกมาสองฉบับเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่ปรากฏ

ล่าสุดฉบับแรกเนี่ยเพิ่มข้อกำหนด สิบเอ็ด ข้อ คือยกระดับล็อกดาวน์ควบคุมโรคโควิดนะคะ
อีกฉบับเป็นการขยายพื้นที่สีแดงเข้มจากเดิมในสิบจังหวัดเป็นสิบสามจังหวัด
และจะเริ่มบังคับใช้อังคาร ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ
โดยคำสั่งเรื่องพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
พื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุม และพื้นที่เฝ้าระวังสูง
จากเดิมที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
อย่างที่บอกไปมีสิบจังหวัดตอนนี้ขยายเป็นสิบสามจังหวัดที่เพิ่มมา
เพิ่มมาคือจังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยานะคะ
ส่วนราชกิจจานุเบกษาอีกฉบับออกตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนด
การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบแปด
เพื่อยกระดับความเข้มข้นของมาตรการ
และการบังคับใช้อย่างจริงจังเพิ่มเติมขึ้นจากข้อกำหนด
ที่ได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้
โดยมีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อหลักๆ
ข้อนะคะหลักๆเนี่ยอยู่ที่ข้อสี่กับข้อเจ็ดค่ะหลัก
หลักข้อสี่กับข้อเจ็ดมาขยายกันข้อสี่คืออะไร
ข้อสี่เนี่ยคือกำหนดพื้นที่ห้ามออกนอกเคหาสถาน
ในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดค่ะ
ระหว่างเวลาสามทุ่มถึงตีสี่
ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สิบสี่ วัน
นับแต่วันที่ข้อกำหนดฉบับนี้บังคับใช้ค่ะ
และข้อเจ็ดมาตรการควบคุมแบบบูรณาการเร่งด่วน
เฉพาะในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด

จำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม
ให้เปิดดำเนินการได้จนถึงเวลาสองทุ่ม

ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์
เปิดได้เฉพาะแผนกซูเปอร์มาร์เก็ต แผนกยาและเวชภัณฑ์ สาม
โรงแรมเปิดดำเนินการได้ตามเวลาปกติ
โดยให้งดกิจกรรมจัดการประชุมสัมมนาหรือการจัดเลี้ยง

ให้เปิดดำเนินการได้จนถึงสองทุ่ม
และปิดและเปิดนะคะตีสี่ของวันรุ่งขึ้น
โรงเรียนสถาบันการศึกษาหรือฝึกอบรมและสถานศึกษา
ให้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนหน้านี้
และกำหนดกิจการที่เปิดดำเนินการได้ตามความจำเป็น
เช่นโรงพยาบาลสถานพยาบาลคลินิกแพทย์รักษาโรคร้านขายยานะคะ
ข้อกำหนดดังกล่าวนี้มีผลบังคับใช้ ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเพิ่มเป็นสิบสามจังหวัดแล้ว
หลังจากนี้มันมีตัวเลขจังหวัดไหนเพิ่มอีก
ก็คงจะขยายการล็อกดาวน์เพิ่มไปอีกเรื่อย